หลังจากมีกระแสข่าวค่ะว่าจะมีทีมจากประเทศบรูไนมาเล่นในไทยลีกของไทยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงค่ะว่า
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เรื่องต้นก็มีทีมจากบรูไนแสดงความประสงค์มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ
ที่ต้องชี้ให้เห็นว่าการมาของทีมจากบรูไนจะสร้างประโยชน์
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะสมาคมไม่ได้ปิดกั้นนะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นผลดี
และเป็นไปตามนโยบายของสมาคมที่ต้องการให้ไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนด้วยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม่มีการยืนยันค่ะว่าทีมจากบรูไนจะมาร่วมแข่งขันในปีหน้าเลยหรือไม่
เพราะว่าก็ต้องดูตามขั้นตอนและกระบวนการอย่างที่บอกไป
และถ้าหากว่าทีมจากบรูไนมาร่วมลีกจริงๆนะคะ จะมีการเพิ่มทีมบนลีกสูงสุดหรือไม่นั้น
แต่ถ้าเพิ่มทีมแล้ว มีผล กระ ทบ ต่ อทีม ชาติ And all that matters now is that
สมาคมไม่สามารถที่จะแบกรับความกดดันได้ทั้งหมดค่ะ
มาดูกรณีทีมพัทยายูเนเต็ดนะคะ
ที่มีข่าวเตรียมที่จะย้ายสนามเย่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อทีม
พลตำรวจเอกสมยศก็ชี้แจงค่ะว่า
ผู้บริหารของทีมพัทยาก็ได้ยื่นความจำนงขอย้ายสนามเย่ามามากกว่า สอง ปีแล้วค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่ติดปัญหาเรื่องการย้ายสนามนะคะ
โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะเข้าสู่กระบวนการของการประเมินขับไลเซนซิ่ง
จะผ่านตามกฎเกณฑ์หรือไม่
มาต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
แชมป์เอเชียกันบ้างที่อินโดนีเซียนะคะ

ซึ่งอิสระศรีทะโรนะคะหัวหน้าผู้ฝึกศรก็เลือกกิจดากาแมนเป็นกัปตันทีม
จะสู้อย่างเต็มที่และก็จะทำทุกนัดให้ดีที่สุดด้วย
ซึ่งนอกจากอีรักษ์แล้วนะคะไทยก็ร่วมกลุ่มกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือค่ะ
นักเตะชุดนี้นะคะมีความสามารถถ้าหากว่าควบคุมสมาธิแล้วก็ยืนระยะได้
ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เวียดนามเคยได้ไปเล่นในระดับโลกมาแล้วค่ะ
และถ้าหากว่าเทียบเทียบกันด้านประสบการณ์อายุกับทีมในเอเชียด้วยกันไม่ได้ห่างกันมากด้วยค่ะ
และสุดสัปดาห์นี้นะคะอย่าลืมพลาดเลยค่ะการถ่ายทอดสด
มีไทยอุสเบกิสถานมาเลเซียและอังกฤษเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
ระบบการแข่งขันก็จะเป็นการเจอกันหมดทุกทีม ทีมไหนมีคะแนนมากที่สุดก็จะคว้าแชมป์ไปครองค่ะ
ซึ่งเกมที่ไทยลงแข่งขันนะคะทุกเกมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด